หล่อสุดฮอตกันบ้างดีกว่าน้องต่อธนภพค่ะ
เราเจอน้องต่อคราวนี้ต้องขอถามถึงพี่สาวคนสวยของเราอีกคนนึง

ต่อนี่ก็คืออีกหนึ่งคนผู้กลุ่มความลับแม่แอฟเหมือนกัน

ถามถึงเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของแม่แอฟสรุปคนนี้คนนี้ใช่ป่ะ

งานนี้ค่ะหนุ่มต่อผู้คุมความลับเปิดใจเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
เรื่องความรักของแม่แอฟกับตัวเองเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
เราสองคนนี้นะเป็นพี่สาวเป็นน้องชายกันมาตลอด
ไม่ได้มีความคลุมเคลืออะไรเลยตั้งแต่แรกค่ะ
ใครจะจิ้นใครจะอะไรเข้าใจว่าเป็นชื่นชอบละคร
แล้วเรื่องราวความรักที่ตอนนี้หลายคนเขาโฟกัสว่าแม่แอฟแล้วก็หนุ่มนนกุลเนี่ยใช่ตัวจริงเปล่า
ต่อเอาอีกแล้วผู้คุมความลับผมพูดไม่ได้นะ ให้เกียรติพี่สาวของเราก่อน
แต่คือใดก็รับรู้มาตลอดแหละว่าเขาคุยอะไรกันยังไงหรือเปล่า
แล้วก็บอกเลยว่าดีใจที่เขาได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะ
เปิดประสบการณ์แล้วก็ยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้น
หมายถึงว่าแบบว่าลดวัยคุยกับเด็กวัยรุ่นจอยกันได้
เพราะว่ามุมมองใหม่ของแม่แอฟคือถ่ายละครเนี่ย
พระเอกของแม่แอฟเนี่ยอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยถูกไหม
เอาไปฟังเสียงหนุ่มหล่อผู้คุมความลับของแม่แอฟกันหน่อยจ้า

หมายถึงว่าเราชัดเจนว่าเราเป็นแบบ

พูดได้เลยว่ารู้ผมไม่อยากโกหกอยู่แล้ว

ดีใจกับเขามาตลอดตั้งแต่เห็นเขาแบบ

เปิดใจแล้วก็ยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้น
ผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
แล้วเขาก็มีความแบบน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีก

เอ็นดูเนาะ ถูกใจไหม
งานเดียวกันนี้ค่ะก็ได้เจออีกหนึ่งนักแสดงหนุ่ม
ที่ตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพู

หนุ่มโอบเขาไปสนิทกันกับปรางกัณรัน

ก็จะส่งต้นมงต้นไม้ดอกไม้ผลัดกันแบบนี้ไปให้นะฮะ
หอบกันไปให้กำลังใจแบบนี้

ซุ่มปลูกต้นรักด้วยกันหรือเปล่า
งานนี้ค่ะหนุ่มโอบก็เลยเปิดใจแบบเขิน

ถ้าถามว่าคำนิยามว่าสถานะ
สเตตัสกับปรางตอนนี้คืออะไร

แต่จะมีโอกาสพัฒนาหรือเปล่า

เปิดใจไม่เปิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
พอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรอย่างนี้

ปกติคือจริงแล้วโอบอยากจะบอกว่า

คือวันที่เคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
วันนี้พร้อมแล้ว

เพราะว่าเราก็เหมือน
ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม

เขารักกันแน่ เอ้ยดูภาพนี้

นี่ก็คือชัดเจนแล้วนะภาพสนิทกันมาก

จริง ก็มีความใกล้ชิดกัน
แต่เอาเถอะเขาบอกว่าเป็นคนสนิทก็สนิทไปก่อน